เพลงนี้มูลค่าสองแสนบาท

สู้หรือหยุดครับ

หยุด
หยุดค่ะ
แบบเหมือนยกพวกเขาออกจากอก

ใช่ไหมเราถึงแบบว่าขึ้นมาด้วยความลื่นเริงเลยพอรู้ว่าในใจแล้วเราจะหยุดถูกไหมน้ำเพชร มันกดดันหรือว่ายังไงอะคะ กดดันเหรอ มากๆเลยไหม แหม กดดันที่ว่ามันเวลาร้องไปแล้วมันจะสับสนเนื้ออะไรอย่างเงี้ยว่าหนูก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าเพลงนี้หนูเห็นเขาร้องผิดกันบ่อยมาก ค่ะแล้วตั้งแต่เพลงแรกจน

ก็ถึงเวลาอันสมควรของเจ้าเด็กน้อย

ก็หยุดนะครับหยุดในเพลงที่เจ็ดนะครับ

วันนี้น้องน้ำเพชรรับจากรายการของเรา

เกมจบแล้วแต่การร้องเพลงเรายังไม่ให้จบง่ายหรอกค่ะ
ไหนก็มาแล้วก็เลยอยากจะให้น้ำเพชรร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้
รอเพราะรักของคุณวิรดาวงเทวันให้เราฟังหน่อย

สิ่งที่เราคิดว่าเราจะร้องผิดมันผิดจริงไหม

เพื่อเอาไปใช้ในครั้งหน้าว่าเวลาเราไปร้องที่ไหน
จะได้รู้ว่าเราร้องผิดหรือว่าเราร้องถูก
ให้ร้องโชว์ให้คุณผู้ชมทางบ้านฟัง

ถ้ายินดีนะครับเรามาฟังเสียงเพลงเพราะจากน้องน้ำเพชรกันนะครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงพิเศษเพลงมาครับ
เออ
เจ้าสักทีเพียง

จะสักกี่ปี ให้รอ
รอพี่ก็รอได้
ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
ทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง
เพราะความรักที่คอยไม่ปอง
พ่อนะทองของฉัน

ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย
จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจ
อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน
เพราะความรักที่ของมัน
ไม่พันไม่แปรแม้สักนาที
รักเธอไม่เคยสุดหัวใจ สุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที
รักเธอไม่เคยสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว
จะสักกี่ปีจะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม รอแม่นานมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดี่ยวรักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ ขอบคุณค่ะ นะครับก็เท่าที่ฟังฟังอยู่แล้วเนื้อเพลง นี่ขนาดให้ร้องเล่น
ยังแฉะอยู่แล้วครับเนี่ย โอเคขอบคุณมาก แม่ เป็นคนเหงื่อเยอะจริง
ถ้าเป็นตอนแข่ง แต่ว่าอันนี้สบายใจขึ้นใช่ไหม สบาย มีค่ะ สบายใจ
ตอนนี้นะเดี๋ยวจะมาบอกว่ามีผิดหรือเปล่า
มาฟังกันดูนะครับเพลงพิเศษนะครับ
น้องน้ำเพชรนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้อง
เพลงที่เจ็ดนะครับซึ่งเป็นเพลงพิเศษนะครับ

เพลงนี้นะน้องน้ำเพชรร้อง

อันนี้ตรวจจริงร้องจริงนะครับ

ทำไมหนูไม่ร้องตั้งแต่ทีแรกอะ

แต่ว่าเวลาเราร้องจริงเราอาจจะมีความกดดันแล้วอาจจะทำให้เราร้องผิดก็ได้
การตัดสินใจของหนูตั้งแต่ครั้งแรกความรู้สึกแรกถูกต้องเสมอลูก
แต่เมื่อกี้นี้พอคุณป่าประกาศว่าร้องได้
ในรายการของเราไม่เคยมีใครเสียใจกับการประกาศว่าร้องได้เขาคือคนแรก พอประกาศว่าร้องได้ ครับรู้งี้ร้องไปดีกว่า ปกติเขาเสียใจ กันหมดแต่กับประกาศว่าร้องผิดอัน นี้พอแบบ หนูเป็นคนล่าเริง ดีค่ะ หนูเป็นคนล่าเริง ดี เนี่ยก็เป็นการเรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะ เพราะเราจะได้ ค่ะ
ว่าอ๋อเราทำได้นี่นะต่อไปเวลาเราทำอะไรเราจะได้มั่นใจเวลาเราทำอะไร
ใจดีที่สุดแต่ว่า ก็ห้ามประมาท
อย่าประมาท อย่างแบบเมื่อกี้ดีแล้วแสดงว่าเราไม่ประมาท
วันนี้นะต้องขอบคุณคุณแม่แล้วก็ขอบคุณน้ำเพชรมากเลยนะคะ
สมัครมาในรายการของเรานะคะ
ทำให้เราได้รู้ว่าจริงแล้วรักแท้มันก็มีหลากหลายรูปแบบคุณแม่
แล้วเมื่อใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นแบบแท้แล้วมันสวยงามมาก
น้ำเพชรอยากให้น้ำเพชรพูดอะไรก็ได้กับแม่

หนูอยากขอบคุณแม่นะคะที่เลี้ยงดูหนูมาอย่างดี
และวันนี้หนูประสบความสำเร็จแล้วค่ะ

ก็ขออวยพรเป็นกำลังใจให้กับสองแม่ลูกนะฮะ
คุณแม่ยุภาแล้วก็น้องน้ำเพชรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในรายการของเรา
แล้วเราก็ได้ช่วยเหลือไปตามสมควร
ก็ขอให้สู้กันต่อไปดูแลซึ่งกันและกันนะครับคุณแม่
เขาเรียกว่าเป็นยาใจให้กับคุณแม่นะครับ

ก็มาติดตามนะติดตามกันดูซิว่าคราวหน้าเนี่ย
นักสู้รุ่นจิ๋วของเราเนี่ยจะเป็นใครกระตันอยู่ขนาดไหน
และเรื่องราวชีวิตของเขาจะเข้มข้นเหมือนเป็นแบบบุภเพ
นิวาสเหมือนในละครแบบนี้หรือเปล่านะครับ
ต้องมาติดตามได้ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุนจิ๋วนะครับ
ขอย้ำอย่าลืมนะครับสิบแปดนาฬิกาหลังเคารพทงชาติเลยนะครับ
ทั้งสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
มาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะจบรายการของเราค่ะ
อย่าย้ายช่องไปไหนค่ะไปเยียวยาหัวใจกันต่อ

ความสุขแล้วก็รอยยิ้มนะครับคุณผู้ชม

หนูขอขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านนะคะ

หนูจะนำเงินไปรักษาแม่

ผมชื่อน้องแคนครับ
ด็กชายภราดร คำจำปา

คนมีแม่ พ่อ พี่บี พี่ซี

กลับจากโรงเรียนก็จะมาทำความสะอาดบ้าน

จะช่วยพ่อแม่เก็บขยะ

ที่บ้านประกอบอาชีพเย็บผ้าจ้ะ
รับผ้ามาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวังกะป้อม

ก็มาตัดตัดแล้วก็เย็บแพ็ค

ปัญหาก็คือเวลาเราออกตลาดเนี่ย

ถ้าไปไกลหน่อยก็สี่ห้าพันก็ต้องยืม

รักใหญ่ก็ฟ้าเลยครับ
ถ้าได้เงินแล้วเอาไปให้แม่ใช้หนี้

แล้วผมจะไปร้องเพลงหาเงิน